มีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ยืนยันว่าเวลากินเหล้าแล้วก็เมาเนี่ย
อะไรที่มันมีปัญหาอยู่แล้วมันก็หนักขึ้นที่ไม่มีปัญหามันก็มีปัญหาทันที
นะครับหลายเหตุการณ์แล้วนะครับที่จังหวัดตรังเมื่อคืนนี้นะครับ
มีลูกพี่ลูกน้องเป็นญาติกันก็นั่งกินเหล้ากันนั่งกินเหล้ากัน
ต่างคนก็ต่างกินหน้าบ้านตัวเอง ว่ากันไปว่ากันมาฮะถึงขั้นคว้ามีดมาไล่ฟันกันจนบาดเจ็บนะครับ
นี่ทางกู้ภัยต้องมาช่วยเหลือนะครับนายสุชาติศักดิ์ศรีถาวรอายุห้าสิบห้าปี
คนนี้หนักถูกฟันเข้าที่ศีรษะ ค่ะ เลือดอาบเลยนะครับ อยู่อ่าก็มึนเมาด้วยนะครับ
ชาวบ้านก็มามุงดูเหตุการณ์กู้ภัยก็มาช่วยนะครับอ่า
ก็ทุลักทุเลหน่อยเพราะว่าคนเจ็บเนี่ยขนาดถูกฟันเข้าไปที่ศีรษะเลือดอาบ
นองเต็มพื้นนะแต่ไม่ยอมไปโรงพยาบาล ยังขัดขืนอยู่นะครับ
เกลี้ยกล่อมกันอยู่นานถึงไปเหตุการณ์เกิดขึ้นที่หน้าบ้านหลังหนึ่งในตะบนทัพเที่ยง
ในเขตเทศบาลนครตรังนะครับภรรยาของนายสุชาติ บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบนี้ครับ
ก่อนเกิดเหตุนะฮะเมื่อคืนนี้อ่าในฟ้องอายุห้าสิบเก้า
คนที่ฟันนายสุชาติเนี่ยเดี๋ยวดูกราฟิกนะครับในฟ้องนี่เขาจะใส่เสื้อสีขาวในกราฟิกนะฮะ
แล้วก็นายสุชาติคนเจ็บนะครับใส่เสื้อสีแดง ก็ตั้งวงดื่มสุรากัน
ต่างฝ่ายต่างดื่มเหล้ากันอยู่ที่หน้าบ้านตัวเองห่างกันประมาณหนึ่งร้อยเมตร
แล้วก็มีการตะโกนด่ากันไปด่ากันมาฮะขนาดอยู่คนละบ้านเนี่ยครับอ่า
แล้วในฟ้องอยู่ดีก็เดินมาที่บ้านนายสุชาติแล้วก็ตบศีรษะนายสุชาติ
นายสุชาติพอโดนตบเข้าไปที่ศีรษะก็ไม่พอใจไปหยิบมีดพระมา
จะเอามาฟันในฟองฟันถูกด้วยฟันเข้าที่แขนข้างซ้าย
แล้วก็เกิดการชุลมุนกันเกิดขึ้นปรากฏว่าในฟ้องแย่งมีดมาจากนายสุชาติได้
อืมทีนี้ฟันเข้าไปฮะเข้าหัวนายสุชาติครับ
เป็นแผลแตกเลือดอาบทั่วตัวเลยแล้วญาติญาติก็เข้ามาห้ามจับทั้งคู่แยกกัน
พี่น้องมันตั้งเป้น้ำคนเดียวกันแต่มันเมาเราเป็นพี่กัน ซึ่งปลานุเดินมาที่บ้านนะ เดินมาเพื่อ บ้านของเราเดี๋ยวดาทบดาแต่ก็ในเรื่องตรง
ส่วนในฟ้องคู่กรณีกับนายสุชาตินี่คือคนนี้ครับวันนี้ก็อยู่ที่บ้านนะฮะ
เขาก็บาดเจ็บที่แขนกับที่ศีรษะเล็กน้อยบอกกับทีมข่าวของเราบอกว่าแม่แต่ข้อมูลมัน
ค่อนข้างขัดแย้งกับทางเมียนายสุชาตินะคือเขาบอกว่า ในฟ้องเนี่ยบอกว่าภรรยาของเขาเพิ่งจะเสียชีวิตไปไม่นาน
ตอนนั้นเขาไม่ได้บอกงานนายสุชาตินายสุชาติก็เลยโกรธเคืองเขาว่าแหมเป็นญาติกัน
แต่เมียตายนี่ไม่บอกกันเลย เมื่อคืนนี้วันเกิดเหตุอะ ค่ะ
เขากำลังเดินผ่านหน้าบ้านนายสุชาตินายสุชาติก็พูดขึ้นมาเรื่องนี้อีก
อ่าบอกว่าเออทำไมไม่บอกกล่าวกันเลยเนี่ยเมียตายไม่บอกกันเลย
เขาก็ตอบนายสุชาติไปว่าเรื่องมันผ่านไปแล้วก็ปล่อยมันผ่านไป
คือตอนนี้ศพเมียเขาก็เผาไปแล้วจะอะไรกันอีก
นายสุชาติอยู่ดีไปคว้ามีดมาฮะ มาฟันเขาเลยนะครับ
โชคดีที่เขาใช้แขนมารับมีดเอาไว้นะอืม
บอกว่านายสุชาติเนี่ยจะฟันหัวเขานะฮะเขาใช้แขนรับเอาไว้
ก็เลยถูกฟันที่แขนแล้วก็ดึงมีดพระออกมา
ผลักนายสุชาติล้มลงไปกับพื้นอืม
แต่ยืนยันว่าไม่ได้ฟันนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่านายสุชาติเนี่ย
ไปมีแผลถูกฟันที่หัวได้ยังไง
ลงบันทึกประจำวันเอาไว้นะครับแต่ยังไม่มีใครแจ้ง
ความใครเพราะทั้งสองฝ่ายก็เป็น
ญาติกันนะก็ญาติบอกว่าเขาทะเลาะกันบ่อยคู่นี้

ก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะไปแจ้งความหรือเปล่า